ประเด็นเรื่องของศรีสะเกษกันบ้างนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เจ้าตัวไปออกงานแล้วก็บอกว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องของความรักแล้วก็พร้อมจะกลับมาซ้อมโดยเร็ว
ล่าสุดนะครับมีรายการรายการหนึ่งก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าแหลมไว้นะครับ
ก็มีการได้พูดถึงประเด็นกับทางอดีตแฟนสาวนะครับนั่นก็คือน้องเก๋พัชรีวันกัณหานะครับ
สำหรับประเด็นเรื่องของเงินที่หายไปนะครับว่านำไปใช้ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
และที่ผ่านมาลูกชายมีความรักอดีตแฟนสาวมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ทรัพย์สินที่ได้มีการซื้อให้ไปนะครับ สำหรับเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยนะครับ
ที่ศรีสะเกดนั้นได้ซื้อนะครับแล้วก็มีการลงทุนร่วมกับน้องเก๋หรือว่า
ให้ทางน้องเก๋ไปเนี่ยก็จะมี รายได้นะครับรายจ่ายประมาณเจ็ดล้านบาทแบ่งเป็นคอนโดมิเนียมนะครับ
เกือบสี่ล้านบาทสามล้านเจ็ดแสนบาทก็มีที่นานะครับ
หนึ่งล้านสองแสนบาทให้กับทางคุณแม่ฝ่ายหญิงมีวัวสี่ตัวรวมสามแสนบาท
แล้วก็มีค่าทำบ้านนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทให้กับแม่ฝ่ายหญิง
แล้วก็เงินสดหนึ่งล้านบาทซึ่งเป็นส่วนแบ่งนะครับ
จากสามล้านบาทที่โอนไปจากบัญชีนะครับพร้อมทิ้งท้ายว่าจะไม่ยอมนะครับ
รับทางน้องเก๋เป็นลูกสะพ้ายนะครับแม้ว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่จะกลับมาคบกันอีก
แล้วก็ถ้าเกิดว่าทางฝั่งของฝ่ายหญิงเนี่ยจะมีการฟ้องกลับในเรื่องของที่ผิดสัญญาที่ไม่แต่งงานเนี่ย
ทางฝ่ายตนก็จะมีการฟ้องกลับเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นฝ่ายผิดสัญญาก่อน
แต่ว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายบอกเลิกกับทางเจ้าแหลมเองครับ
ในกลุ่มหนึ่งนัดที่สองไทยแพ้รัสเซียนะครับเจ้าภาพสนามนี้ไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
เล่นดีนะครับเมื่อวานก็มีโอกาสที่จะปิดได้หลายเซตเหมือนกันนะครับ
แพ้ไป ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสาม สิบแปด ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบแปด สามสิบ
ไทยก็แพ้สองเกมติดต่อกันวันนี้เกมสุดท้ายของสัปดาห์แรกนะครับ
จะพบกับอาเจนติน่าในเวลาหกโมงเย็นครับ